วันนี้ก็มางานกรุงเทพทาราค่ะก็ก็
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นงานที่เขารวมตลาดน้ำ
ทั้งห้าท่าเนี่ยมารวมด้วยกัน
ตอนแรกมีคนถามว่าแบบว่าชอบท่าไหน
เพราะว่าชอบกินหมดทุกอย่างเลย
ยิ่งชอบอาหารไทยขนมไทยอยู่แล้ว
ท่ามารวมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่เดียว

ไปหลาย ๆ ที่แล้วตอนนี้ก็มาที่เดียวที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย
ใช่คุ้มที่เดียวมาหลายวันค่ะ
เพราะวันเดียวกินไม่ครบแน่นอน

ค่ะ อันนี้ชุดมาสวย
ใช่ก็ตามคอนเซ็ปต์เลยวันนี้มาแบบไทย
นานไหมนานใส่ไหมให้ชุดไทยพี่
ที่จริงก็มีโอกาสได้ใส่บ่อยเหมือนกันนะคะ

อย่างล่าสุดไปงานพี่แหวนก็เป็นแบบ

เป็นไงฮะถามถึงบรรยากาศที่นู่นเลย
วิธีการเซอร์ไพรส์

ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่เพื่อนไปเยอะขนาดนั้น
ก็ไม่ได้คิดว่าแบบคือด้วยความเชื่อมันไกลมากอะ
มันแบบว่าอยู่ที่ออแลนโดมันบินเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราก็เลยไม่คิดว่าคือตอนตอนที่ถึงที่ออแลนโดยังพิมพ์หากลุ่มเพื่อนด้วยกันเลยว่าแบบว่า
ไกลมากยังแอบบ่นกับเพื่อนว่าแบบไกลมากแบบโอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าจะถึง
คือขอนอนที่โรงแรมตายสักสามวันได้ไหมคือมันนานมาก
เราก็เลยไม่คิดว่าจะมีเพื่อนไปเยอะขนาดนั้น

ใช่ค่ะยังคุยกับพี่ป๊อกอยู่เลยบอกว่า
นี่คือทริปแรกที่ได้ไปเที่ยวกันสองคนบ้างเนาะ เขาก็เขาก็

เดียวเลยค่ะ หันหลังไปคือแบบยืนยืนเรียงกันแบบว่าแทบจะมองไม่เห็นหน้า เพราะว่าคนมันเยอะมากอะสิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า เตรียมการมาเป็นปีเราไม่ได้เอะใจเลยใช่ไหมกี้ แต่วัน นั้นไม่ได้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ก็
คือถามว่าแบบเอกใจบ้างไหม
คือด้วยความที่ว่าเขาพูดนานแล้ว
แล้วก็พูด ค่อนข้างที่จะแบบว่า

แต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป
ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะแบบจะมาขอ

ตอนที่เขาพูดว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะไรประมาณนั้น
แต่เอาจริงนะหนูก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยก็ได้ยินแค่
ได้ยินแค่เหมือนประมาณว่าแบบอยู่ด้วยแล้วแบบเป็นคนดีขึ้น

แต่หนูก็แบบว่าด้วยความที่ว่าคนมุงเยอะ
ก็มีแบบคนแถวนั้นมุงเยอะอะไรอย่างนี้
เราก็แบบมองซ้ายมองขวาเขิน
ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างต้องขอโทษด้วย
ใจอะไรมามากกว่ากันนะครับ เออ มันก็คือ

ขนาดนั้น เพราะว่าคนเยอะแล้วเราแล้วเราเขินด้วยค่ะ
คนเยอะมากอยู่หน้าประสาทดิสนีแลนด์แล้ว
ทั้งเด็กทั้งทุกคนคือคนแถวนั้นเยอะมาก
แล้วก็มามุงอยู่แบบฝรั่งมุงดู
เราก็แบบเป็นเอเชียสองคนแบบว่าเลิกลัก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเอะใจไหมครับว่าเอ๊ะสองคนนี้ทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เขา
เขาวิดวิวเลยคนแถวนั้นแบบว่าหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย
วิดวิวสุดฤทธิ์หนูก็แบบว่าพูดอะไรรีบพูดให้จบได้ไหม

ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ขอบคุณมากที่เขาแบบเก็บรายละเอียดเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบว่าจะมาขอแต่งงานที่ดิสนีแลนด์
เพราะว่ามันก็มันคือเขาก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดเยอะ
ว่าแบบเราไปเที่ยวครั้งแรกด้วยกันไปประเทศไหนแล้วไปเที่ยวดิสนีแลนด์ที่ไหนครั้งแรก
และที่นี่เป็นที่สุดท้ายที่แบบว่ายังไม่ได้เก็บอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างมีแบบรายละเอียดกระจุกกระจิ๊กของเขา
ไม่เคยไปค่ะ อันอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นดิสนีย์แลนด์ที่สุดท้ายที่ไม่ได้ไป
ใช่ แต่ตอนขอเขามีของอะไรให้ไหมครับมีแหวน ตอนขอ อะไรนะคะ มีมีค่ะเขาก็มีแหวนให้ค่ะ ไม่ได้ใส่ค่ะ เขามีแหวน

แต่มีข่าวว่ามีเมียเลิกแล้วที่เหมือนกับ
ยังนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อ

ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยคือ
ชุดก็ยังไม่คือยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ยังพูดกับพี่ป๊อกอยู่เลยบอกว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องต้อง
เริ่มดูนู่นดูนี่แล้วอะไรอย่างนี้
ที่ขอแต่งงานคุณแม่เราเองทั้งที่บ้านป๊อกเองเขาว่าไงบ้างคะ?
เขาก็รู้ก่อนเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ เพราะว่าพี่ป๊อกก็ได้ได้มีโอกาสบอกทั้ง
ทั้งครอบครัวเราแล้วก็ครอบครัวพี่ป๊อกเองค่ะ

ที่บ้านเราล่ะเราได้บอกเขาว่าไง
แม่ก็บอกดีใจด้วยนะเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะแม่รู้แผนการอะไรอย่างนี้

ใช่เราไม่รู้แล้วก็แล้วก็เอ่อเราก็

ตลอดระยะเวลาที่คบกันพี่ป๊อกเขาเป็นคนแบบชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ไหมคะพี่กี้หรือว่านี่คือ ไม่ค่อยนะ
เขาไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยคือเขาจะมีรายละเอียดเล็กน้อย
อะไรอย่างนี้ที่แบบว่าบางทีเราก็มองข้ามเหมือนกัน
แต่ว่าถามว่าเป็นคนที่แบบโอ้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นไหม

ยังไม่ได้คิดนะเพราะว่ามันก็ยัง ยังเบลออยู่นิดนึงอะไรอย่างนี้
แต่ก็คิดเหมือนกันว่าเออชีวิตคนเรามันก็เร็วเหมือนกันเนาะ
แบบว่าแป๊บก็อายุเท่านี้แล้ว แล้วก็แป๊บก็จะแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าแต่ก็มันก็เป็นอะไรที่ดีแหละ
ค่ะ จริงแอบวาดฝันไว้ไหมว่าเอออนาคตเราจะแบบเออเป็นเจ้าสาว
ไม่ค่อยได้แบบว่าคิดอะไรล่วงหน้าเยอะสักเท่าไหร่
เราก็ใช้ชีวิตแบบเอาแต่ละวันให้มันดีที่สุดอะค่ะ
คืออนาคตมันไม่สามารถบอกได้นะว่ามันเป็นยังไง
แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีแล้วก็มีความสุข
ไม่ต้องวางแผนอะไรล่วงหน้าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบคือส่วนตัวนะ
แต่ละคนมันก็มีการวางแผนของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับกี้เนี่ย
บางทีแบบการวางแผนล่วงหน้าเยอะแล้วมันไม่ได้เป็นไปในตามที่เราวางแผน
บางทีมันอาจจะทำให้เราเสียใจหรือทำให้เราแบบหงุดหงิด
อะไรอย่างนี้ได้เราก็เลยวางแผนแบบวันต่อวัน
ภายในปีนี้แน่นอนทันไหมคะกี้ จะเป็น น่าจะปีนี้ อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ ต้อง ต้องต้องดูอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าแม่พี่ป๊อกก็จะเป็นคนดูแลเรื่องเลิกเรื่องวันเรื่องอะไรอย่างนี้ให้
ที่เหลือก็เดี๋ยวก็จัดการกันเองค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าได้คือกี้ก็จัดการในส่วนของกี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเรื่องวันเรื่องอะไรอย่างนี้เดี๋ยวแม่พี่ป๊อกดูให้
แล้วก็ถ้ารู้วันเราก็คงรู้แล้วว่าเราต้องรีบมากน้อยหรือว่าชิลก็ว่ากันอีกทีนึง

ยังไงก็ได้เลยค่ะใช่สบาย

ยังไม่มีนี่เพิ่งผ่านไปได้แค่สิบวันเองยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
ใช่ โอ้โห อันนั้น
อันนั้นไม่ได้คิดอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มันก็เป็นแค่ประเพณีประเพณีประเพณีประเพณีหนึ่งอย่างเดียว
แต่จริงไม่ได้คิดว่าค่าตัวแพงไหมแต่คนลุ้นว่าค่าตัวจะแพงไหม
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะใช่เอาแค่ว่าเขาดูแลเราดีแล้วก็รักเราให้มากก็พอแล้วค่ะ
หลายคนก็แซวว่าเป็นแบบว่าเออว่าที่ทายาทหมื่นล้าน
ไม่หรอกค่ะเราก็เรา ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ ไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยไม่ได้เป็นคน แบบนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายสบายอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลย ไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอะไร
ผู้หญิงที่หลายคนอิจฉาอย่างเงี้ย

ก็ ถือว่าก็ดีเพราะว่าไม่ได้ดีแบบอย่างนั้นนะแต่ว่าดีนะทีนี้คือก็แปลว่ามีคน ชื่นชอบพี่ป๊อกเรามีคนชอบเขามีคนเอ็นดูเขาเราก็ดีใจค่ะ